สวัสดีค่ะวันนี้แพนนาวมากินติ่มซำที่เจ้าของร้านเป็นคนฮ่องกงแท้ๆเลย
ร้านเขาดังมากๆค่ะ มาถึงคนเยอะมากๆ รีบรับบัตรคิว แล้วก็ติ๊กสั่งอาหารรอนะคะ
แต่ละเมนูเนี่ยหลักสิบเท่านั้นเอง ร้านเขาไม่ได้ใหญ่นะคะ เข้ามาแล้วก็จะแน่นนิดนึง

ชื่อร้านว่าตวงติ่มซำนะเป็นร้านดังเลยล่ะที่เขาตั้งอยู่แถว
ถนนเจริญกรุงเขตบังคอแหลมกรุงเทพ
เห็นภาพแล้วอยากไปกินเลยเอาจริง
นูติ่มซำและของทอดแบบจีนดั้งเดิมนะ
คือเจ้าของเขาเป็นคนฮ่องกงแท้คุณ
แล้วยังเคยเป็นถึงอดีตเชฟอาหารจีนในโรงแรมดังด้วย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเขามีใบการันตี

ปรุงมาตามแบบฉบับจีนแท้

นี่คือสาระเป๋าลาวาไข่เค็มลาวา

คือใครเห็นก็ฟินแล้วได้ชิม
ยิ่งจะฟินนึกว่ามากินอวดกินอ้างแบบนี้

แล้วจะบอกนะคะว่าแต่ละเมนูราคาหลักสิบต้น

ก็แปลว่าสิบถึงสิบห้าบาทโดยประมาณแล้วกันเนอะ

แล้วชาวเน็ตหลายต่อหลายคนที่เคยไปทานแล้วนะ
มาคอมเมนต์ใหญ่เลยเนี่ยบอกพี่กัดเลยค่ะว่า
ร้านอยู่ตรงไหนโต๊ะน้อยนะให้รีบไปจองคิวด้วยนะ
แล้วบางคนก็มาการันตีความอร่อยเนอะ
ยังไงก็ตามเราไม่ไม่ใจร้ายขนาดว่าไม่บอก
รายละเอียดให้เบอร์โทรแล้วนะคะหน้า จอคุณผู้ชมโทรไปเลย ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด อยากถามรายละเอียดอยากจองอยากอะไรเอาคุยกันเอาเองเลยแล้วต้องขอบคุณเจ้าของ TikTok ด้วยนะ Plan House นะ อ่าครับครับ

สุดยอดเลยต้องไปลองทานดูแล้วเนาะ

แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง